ที่รู้กันดีคุณผู้ชมมาตรการการตัดแต้มใบขับขี่เขาเริ่มใช้กันแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้แต้มเราเหลือเท่าไหร่เนี่ย
มีคำตอบมาบอกกันเพราะว่าตอนนี้เขามีแอปพลิเคชันให้โหลดกันแล้ว

แต่ปีนี้รัฐบาลเขาอนุมัติวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมมาแล้ว
จะมีวันไหนบ้างติดตามในเช้านี้ต้องรู้

สำหรับนักท่องเที่ยวของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
หรือว่ากพทฉบับแก้ไขฉบับที่สามนะ
เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
โดยให้ยกเลิกข้อกำหนดในการแสดงผลฉีดวัคซีนสองเข็มก่อนเข้าประเทศไทยครับ
ต้องมีวงเงินประกันสุขภาพไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์
ครอบคลุมการรักษาโควิดตลอดการเดินทางอยู่ในประเทศไทย
แต่ถ้าไม่มีประกันสุขภาพก็ยังขึ้นเครื่องได้ครับ
เพียงแต่หากถูกสุ่มตรวจแล้วไม่มีเนี่ย
อันนี้ต้องไปซื้อประกันสุขภาพก่อนเข้าประเทศเท่านั้นเองครับ
แต่มาตรการนี้ก็จะบังคับใช้ไปจนสิ้นมกราคมนี้ครับ
ส่วนเรื่องนี้ถูกใจกลุ่มวันหยุดเลิฟเวอร์ครับ
เพราะว่าคอรมอเห็นชอบวันหยุดราชการเพิ่มเติมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้มาแล้ว
โดยกำหนดให้วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม
เป็นวันหยุดพิเศษต่อเนื่องจากวันฉัตรมงคลครับ
วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคม
รวมกับวันหยุดวันเสาร์ที่หกอาทิตย์ที่เจ็ด
ก็เท่ากับว่าคุณจะได้หยุดยาว สี่ วันนั่นเอง
ที่สำคัญช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ยได้เห็นชอบให้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน
ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานอีกหนึ่งวัน

ตั้งแต่พฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนแล้วครับ
นับรวมๆแล้วนะคุณผู้ชมปีนี้ปีหกหกจะมีวันหยุดถึงสิบเก้าวัน
เตรียมยื่นวันไปลาได้เลยนะฮะ
เรื่องนี้ก็ต้องรู้ครับสำหรับใครที่ต้องการตรวจสอบสถานะใบขับขี่
ตรวจสอบคะแนนใบขับขี่ใบสั่งเนี่ยตอนนี้
มีแอปพลิเคชันให้โหลดเช็คกันได้แล้วนั่นก็คือแอปขับดีครับ
ในแอปจะมี เจ็ด ฟีเจอร์หลักครับ
ทั้งตรวจสถานะใบขับขี่ตรวจคะแนนใบขับขี่
ตรวจใบสั่งจ่ายค่าปรับตรวจใบสั่งย้อนหลัง
แล้วก็โต้แย้งข้อกล่าวหาก็ได้เหมือนกันแล้วก็อัปเดตข่าวสารจราจรก็ได้โอ้สะดวกดี
จากแอปขับดีแล้วยังสามารถตรวจสอบคะแนนใบขับขี่ได้
ตรวจสอบใบสั่งจราจรจ่ายค่าปรับออนไลน์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
และเช็คคะแนนใบขับขี่ได้เหมือนกันครับ